เมื่อวานนี้ศึกวันแดงเดือดนะคะเชื่อว่าหลายคนรีบกลับบ้านไปดูแหละ
ดูกันเป็นยังไงทำไมมันนั่งไม่นิ่งเลยคะพี่อุ๋ยมันเกิดอะไรขึ้นคะ

ก็มีคนแซวกันเยอะมากจริงส่งกำลังใจให้แฟนผีแล้วกันนะ
เพราะเขาบอกว่าครึ่งแรกเนี่ยพอลุ้นแต่ครึ่งหลังก็บอกพอแล้วเลิกยิงได้แล้ว
บุกไปแพ้เขาศูนย์เจ็ดถึงบ้านบ้านเขาใช่ไหม

โอ้โหเนี่ยเขาบอกว่าหูอุตส่าห์ตั้งตารอดูบางคนนี่ปิดตั้งแต่ครึ่งแรกเลย

บอกเลขเจ็ดพูดเบาก็เจ็บวันนี้คนดังที่เป็นแบบแฟนผงแฟนผีอะไรเนี่ยเขาก็ ออกมา

ส่วนแฟนหงได้ทีก็ขยี้ซะเละ
เขาบอกขยี้ทุกดอกแล้วบอกปลอบใจได้ยังไงเนี่ย

ออฟฟิศเจอคนน้อยหน่อย

แล้วเมื่อคืนนี้ลิเวอร์พูลนี่เล่นดีจริง เล่นดีจริง เล่นดีจริงๆใช่ไหม ยอมรับ
นี่เขาบอกว่านอกจากจะมีทั้งเรื่องการทำเพจทำคลิปล้อเลียนทำมีมในโลกโซเชียลแล้วลดราคาเตาลีดลดราคากาแฟต่างๆนานาเนี่ยนะคะ

ก็บอกแล้วพูดเบามันก็เจ็บแล้วนะคะ

เออ โอ้ยเซเว่น กูไม่เข้าแล้ว อ่า
เป็นไงคะ ถอดเสื้อขยี้ทิ้งเลย
ไปดูคุณก้องห้วยไร่หน่อยไหมนักร้องดัง

ก่อนหน้านี้เคยประกาศบนคอนเสิร์ต

วันนี้ใส่เสื้อหงแดงเลี้ยวภูแล้ว
นี้กูจะใส่เสื้อลิเวอร์พูลเล่นคอนเสิร์ตหนึ่งเดือนเต็ม หนึ่ง

ถ้าเกิดว่าแมนยูแพ้
คืนนี้กูจะใส่เสื้อลิเวอร์พูลเล่นคอนเสิร์ตหนึ่งเดือนเต็ม นี่

ถ้าแมนยูแพ้จะใส่เสื้อเลี้ยวภูเล่นคอนเสิร์ตหนึ่งเดือนเต็ม
เพราะฉะนั้นหลังจากวันนี้เป็นต้นไปหนึ่งเดือน
เราจะเห็นคุณก้องห้วยไร่ในเสื้อของ

อะไรแล้ว โอ้แฟนเพิ่งลงสนามเลยชาติ เจ็ดศูนย์ โอ้ยไม่เอา
พี่อุ๋ยเมื่อคืนหยุมหัวตัวเองแบบนี้ไหมคะ?

ตื่นเช้ามาไปเจอภาพนี้อีก บอกจำได้ไหมลุงป้อมเจ็ด เออไหน

บัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะเพิ่มให้เป็นเดือนละเจ็ดร้อยแม่
นี่โยนบาปให้ลุงป้อมนะเนี่ยเขาไม่ได้รู้อีโหน่อีเหน่อะไรด้วยเลย
เมื่อก่อนเอามาล้อเขาห้าสอง ตอนลิเวอร์พูลแพ้มาดริด โดนเข้าไปจุกๆเมื่อคืน เป็นไงล่ะ
เขายังตีไข่แตกเนอะ นะ มีเจ็ดศูนย์
ค่ะมีร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าใช่ไหม
เตารีดโอ้โหร้านนี้นี่คึกคักสุดเลยเขาบอกว่า
คาดว่าจะมีแฟนบอลได้รับผลกระทบด้านจิตใจ เพื่อบรรเทาและเยียวยาจัดโปรไปเลยจ้ะ
เตารีดปกติ สองร้อยเก้าสิบเก้า ขายเพียง เจ็ดสิบ บาท กติกาง่ายๆ แฟนผีจงใส่เสื้อมาซื้อ และถ่ายภาพคู่กับผม
สงวนสิทธิ์หนึ่งคนต่อหนึ่งชิ้นวันเดียวเท่านั้น
คนก็ถามบอกว่าทำไมต้องเป็นเตารีดด้วยอะ แม่ก็ยับขนาดนี้ไม่รีดได้เหรอคะ เออ
โอ้โห ล่าสุดหมดแล้วนะเตารีดเขาอะ

หมดเร็วเหลือเกิน แฟนผีก็เอาใจช้ำไปซื้อเตารีดมารีดให้เรียบกัน
ได้ข่าวอะไรที่เป็นเจ็ดศูนย์นี่หมดเลยเหรอ
นี่พี่อุ๋ยนี่มันเพิ่งวันที่เท่าไหร่เองนะคะต้นเดือนเองอะวันนี้วันที่หกใช่ไหมคะ
พี่อุ๋ยเข้าเข้าแอปเป่าตังค์สิเข้าแอปเป่าตังค์ซื้อสลากอะ
ปกติพี่ก็ซื้ออยู่ทุกงวด อ่าพี่อุ๋ยพิมพ์เลขท้ายนะลองพิมพ์เจ็ดศูนย์สิกดได้ไหมมันมือจะสั่นไหม
ลองกดเจ็ดศูนย์ให้หนูหน่อยเลขท้ายไป
มือสั่นเหรอมือสั่นทำไมล่ะมันแค่เจ็ดศูนย์ด้วยกดหน่อย
ค้นหา นี่หมดเกลี้ยงเลย ไม่มีเอาลองอีกเบอร์ลองอีกเบอร์ไหนลองศูนย์เจ็ด
สิคะทำไมต้องมองแรงด้วยอะศูนย์เจ็ดนะ

เอามาพิมพ์ข้างหลังพิมพ์ข้างหลัง

ศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดเลขท้ายสองตัวศูนย์เจ็ด
เห็นไหม หมดเลยพี่อุ๋ยซื้อไม่ทันแล้วอะ

แต่เขาอาจจะให้โชคให้ลาบพี่ไง

ทำไมต้องมองแรงขนาดนี้อะ
เนี่ยก็ ลองดู
เป็นกำลังใจให้แฟนผีทุกคนนะคะ